เรามาที่เรื่องของฟุตบอลกันครับเมื่อวานเนี่ยบอลหญิงของเวียดนามคว้าเหรียญทองได้นะครับขณะที่บอลชายครับพอเห็นบอลหญิงได้
ก่อนหน้านี้ทีมชาติเวียดนามหลังการรวมชาติ
จะเคยเข้าชิงชนะเลิศในฟุตบอลซีเกมส์ห้าครั้ง
แต่ก็ไม่เคยสมหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว
นั่นจึงทำให้ชาวเวียดนามต่างคาดหวังกับทีมชาติของพวกเขา
โดยเฉพาะเวียดนามชุดนี้ที่มีกุญสืออย่างปาร์คฮังซอร์

และสร้างระบบในเวลาสองปีครับ
เวียดนามกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในย่านนี้
โดยผลงานอันยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่ม
พร้อมกับเขียแชมป์เก่าอย่างทีมชาติไทย
ตกรอบในเกมสุดท้ายของรอบแรกอีกด้วยครับ
สื่อมวลชนของเวียดนามต่างมองว่าเหรียญทองนี้
เป็นเหรียญที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเพราะไม่เพียงแต่การสร้างประวัติศาสตร์เท่านั้น
แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าเวียดนาม
นั้นคือเบอร์หนึ่งอย่างแท้จริง In the last SEA Game, uh, fans in Vietnam don't believe anymore for football.
แต่เมื่อมิสเตอร์โค้ชปาร์คมาที่เวียดนาม
เขาพาทีมไปที่อันดับ๒๓

ต่างก็เชื่อมั่นว่าฟุตบอลเวียดนามคือหมายเลขหนึ่งของภูมิภาค
เพราะว่าเวลานี้กีฬาฟุตบอลได้กลายเป็นหัวใจของชาวเวียดนามไปแล้ว
ทุกครั้งที่ทีมชาติเวียดนามมีเกมการแข่งขัน
แฟนฟุตบอลของพวกเขาต่างก็เฝ้ารอหน้าจอ
รวมไปถึงเฝ้ารอติดขอบสนาม
เพื่อที่จะได้เชียร์ทีมรักของพวกเขาสู่ความสำเร็จ
ประการด่านสุดท้ายของทีมชาติเวียดนาม

ก็คือการเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งค่ำคืนวันที่สิบธันวาคมนี้ครับ
ก็จะได้รู้ว่าแฟนฟุตบอลกลุ่มนี้

จะได้สุขสมหวังกับการคว้าเหรียญทอง

รายงานจากกรุงมณิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ
จริงแล้วเหรียญทองในกีฬาทุกประเภท

หลายชาติเขาก็อยากจะได้

รอติดตามกันแล้วกันค่ะว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ครั้งแรกของเขาได้หรือเปล่านะคะ